ว่าเมเจแรงแล้วนะคุณเมื่อวานนี้มีข่าวที่แรงแซงหน้าเข้าไปอีก
เองกับแชทไลน์ของคุณสามีที่ไม่ได้แชทหาเธอ
แต่แชทหาผู้หญิงคนอื่นนั่นเองนะคะถือว่าเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกโซ
เชียลเลยทีเดียว ประเด็นรักพังเช้าสนั่นวงการลูกทุ่งจริงๆเมื่อวานนี้ค่ะ
คู่ของตั๊กกะแตนชนระดากับสามีเพชรสหรัฐนะคะ
ฝ่ายหญิงเนี่ยปล่อยภาพไลน์ของฝ่ายชายแชทคุยกับผู้หญิงสาวคนหนึ่ง
ถือว่าการพูดการคุยกันในไลน์ถ้าอ่านแล้วหลายคนบอกเลยว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง
เกินกว่าจะเป็นเพื่อนกันอย่างแน่นอนจนโซเชียลร้อนฉ่าเลยทีเดียว
ลูกทุ่งสาวตั๊กกะแตนชนลาดานะคะก็ได้รับกำลังใจจากคนใกล้ชิดค่ะ
รวมไปถึงแฟนนักร้องลูกทุ่งอีกด้วยนะฮะ
แล้วก็เพื่อนสนิทอดีตนักร้องสาวด้วยอย่างแมงป่อชนทิชาค่ะ
ออกโพสต์เฟซบุ๊กส่งกำลังใจให้สาวตั๊กกะแตนเช่นเดียวกัน
แต่ว่าความแซ่บของสเตตัสนี้ค่ะที่คนตาดีเข้ามาเห็น
แมงปอตอบกลับเพื่อนที่มาร่วมคอมเมนต์
บอกว่าฉันก็ไม่เข้าใจคนแบบนี้จิตสำนึกแม่ง
เซ็นเซอร์ไม่ทันจิตสำนึกเป็นยังไง

คำว่าเคียวเนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาอีสาน

แล้วก็ได้เข้าไปถามถึงความรู้สึกของแมงปอ
งปอเองก็ยอมรับว่าคิดดีแล้วนะครับ
ก่อนโพสต์เนี่ยแล้วก็รู้สึกอย่างที่เขียนจริง

แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามค่ะเธอเชื่อว่าครั้งนี้
เพื่อนซีของเธอจะผ่านมรสุมรักไปได้
พร้อมกับสนับสนุนการตัดสินใจในการเลือกทางเดินชีวิตของสาวตั๊กกะแตนเสมอค่ะ
ก็ทราบพร้อมทุกคนนะคะ
ดูทางเฟซบุ๊คพอเห็นแล้วก็ตกใจ

แล้วก็อยู่กับเขามาก็เกือบสิบปีแล้วนะคะ
ก็มีความรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะไม่สมหวังเรื่องพวกนี้
แต่ปอเชื่อมั่นว่าแตนต้องผ่านไปได้เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงเก่ง
ตกใจค่ะตกใจมากแล้วก็

ชีวิตคู่มันต้องมีแค่คนสองคนสิ
พอมันเริ่มมีที่สาม สี่ ห้ามันไม่ใช่แล้ว

เราก็เลยไม่เข้าใจว่าแล้วบุคคลที่สามที่สี่ที่ห้าเขาคิดยังไง
คิดดีแล้วคือปอเป็นคนแรงอยู่แล้ว
ถ้าใครติดตามปอเนาะทางเฟซบุ๊คปอเป็นคนแรงอยู่แล้ว

เพราะเราไม่เข้าใจความรู้สึก
เราก็พิมพ์ไปตามนั้นแล้วแต่เพื่อนจะตัดสินใจ
เพื่อนตัดสินใจยังไงก็ปอก็อยู่อย่างนี้แหละ

งานนี้หลายคนให้กำลังใจท่วมท้นกับตั๊กกะแตนชนระดาจริง
เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยแหมสองวันที่เธอเพิ่งรู้จริง
บอกว่าเพิ่งรู้ก่อนหน้าสองวันก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเนี่ย
คือสามีของเธอที่เกิดเรื่องเกิดราวกัน
ก็ทำดีมาโดยตลอดไม่ได้เคยมีอะไรผิดแปลกไปจากนี้

เวลาน้ำมันนิ่งเนี่ยคลื่นใต้น้ำมันน่ากลัวแบบนี้นี่เอง
ทั้งสองคนจดทะเบียนสมรสกัน
แล้วก็ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ
ก่อนหน้านี้คุณตั๊กกะแตนเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐออนไลน์นะ
ว่าเอออัปเดตว่าชีวิตคู่เป็นยังไงบ้างนะคะ
คุณตั๊กกะแตนก็พูดถึงเรื่องความรักค่ะก็
ก็พูดถึงเรื่องความไว้ใจกันนะคะว่าเป็นยังไง
คือคุณตั๊กกะแตนเนี่ยไว้ใจตัวเองมากนะคะ
ที่จะเลือกกับที่จะอยู่ใช้ชีวิตกับคนนี้นะคะ
แต่ว่าอาจจะด้วยเหตุผลเวลาที่เปลี่ยนไป
การงานด้วยเขาให้สัมภาษณ์นะว่า

อาจจะเป็นเรื่องของเวลาแล้วก็การงานกันด้วยนะคะ
แต่ก่อนคบกันก็ฝ่าฟันอุปสรรค
แต่ว่าเรื่องออกมาเป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวต้องรอคุณตั๊กกะแตนนะคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่พูดมาแล้วก็นึกถึงเพลงของคุณตั๊กกะแตนเหมือนกัน
รักได้ครั้งละคนเชื่อใจได้คนละครั้ง

ก็ไม่รู้หลังจากต่อไปนี้ไม่รู้จะเชื่อใจอะไรได้อีกหรือเปล่านะคะ